พาไปดูกันต่อเลยเขาทำพิธีบวงสวงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง
แล้วพอเสร็จพิธีนะชายคนหนึ่งมีอาการแปลกประหลาดแบบนี้ด้วยค่ะ
ลงไปไหม

อยู่ดีเขาก็มีอาการเหมือนเลื้อย
ลงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตอนทำพิธีไปเลยค่ะคุณ
ขอดูอีกทีอันนี้ค่ะค่อยเลื้อยนะคะ
เลื้อยมาจากตรงไหนก็ไม่รู้แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรง
ลานพิธีบวงสวงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ชาวบ้านเขาทำพิธีเสร็จแล้วชายคนนี้มีอาการประหลาด
ส่งเสียงร้องแล้วก็เลื้อยลงไปบ่อน้ำตู้ม

ตัวนี่คือเปื้อนดินเปื้อนโครนไปหมดเลยนะคุณ
พอลงน้ำไปปั๊บลอยน้ำเล่นน้ำมีความสุขสนุกสนาน
สักพักเดียว ได้สติ ยังไง
พอเขาได้สติขึ้นมาชาวบ้านต้องนำเชือกหย่อนลงไปช่วยเขา

ชาวบ้านเขาก็เลยแบบต้องเอาเชือกหย่อนไปช่วยให้ชายคนนี้ขึ้นมา
ชาวบ้านที่ไปร่วมพิธีนี่เฮกันเลยว่าเอ้ยชายคนนี้เนี่ย
ถูกองค์ปู่พญานาคาราชแฝงร่างหรือเปล่า
แต่เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
ขอบคุณคลิปของผู้ใช้งานคุณบอสนัทเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะจ๊ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณนะ